คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่สถานที่จัดพิธีชาปนกิจนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะแขกคนสำคัญก็ทยอยมาเรื่อย
เมื่อสักครู่เราจะเห็นพี่เอพี่ออสเชียงใหม่

แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเพื่อนร่วมวงการนะคะ

คุณโมอามีนาก็เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
ติดตามได้จากนักข่าวของเราค่ะ

บรรยากาศที่คริสตจักรขณะนี้นะครับเริ่มมีความเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ
คนใกล้ชิดคนสนิทรวมถึงคนในครอบครัวคุณตังโม
ทยอยเดินทางมาถึงที่คริสตจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งคุณเบิร์ตนะครับคุณโมอามีนาพี่เอสุปชัยรวมถึงคุณแม่พนิดาด้วยครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณแม่พนิดาก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยครับ
เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคุณแม่พานิดาเดินทางมาถึงที่คริสตจักร
และได้เข้าไปในงานก่อนที่จะมาจัดการดูแลสื่อมวลชน
พร้อมให้สัมภาษณ์นะครับว่าแม่อยากส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุด
เผยว่าตัวเองเป็นคนแต่งตัวแต่งหน้าให้กับลูกสาว
เลือกเสื้อผ้าเลือกผ้าคลุมจัดการทุกอย่าง
ให้วันนี้ลูกสาวนั้นสวยที่สุดเป็นวันสุดท้าย
รวมถึงนะครับสวมแหวนแล้วก็กำไรให้กับคุณแตงโมด้วยตัวเองด้วยครับ
ส่วนเรื่องคดีต่างนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้
คุณแม่บอกว่ามีคนที่พยายามที่จะบิดเบือนข่าวนะครับ

ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎหมาย
แต่ยืนยันนะครับว่าจะสู้เพื่อลูก
แล้วก็พร้อมบอกว่าได้มีโอกาสเจอกับคุณเบิร์ตแล้วนะครับ
คุณเบิร์ตแฟนแตงโมนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทักทายกัน

เห็นข้อความที่คุณเบิร์ตนั้นเขียนให้กับแตงโม
ข้อความนี้คุณแตงโมนั้นพกติดตัวไปตลอด
ก็เห็นนะครับว่าทั้งคู่นั้นรักกันมาก
พร้อมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนคุณแตงโมมาโดยตลอดครับ
จริงขอให้เกิดเป็นลูกคุณแม่เอง น้องโมเป็นคนดีค่ะ จากนี้ไปคุณแม่จะสู้ทุกอย่าง
โมไหมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ใช่ไหมครับ สู้สู้สุดขีด
สุดฤทธิ์ สู้ด้วยความจริงด้วย
แต่อย่าเอาใครอย่าเอาข่าวไปบิดเบือน
หรือไปเสริมแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็บอกว่าก็
ก็เรารักผู้หญิงคนเดียวกันเนาะ

การเบิร์ตต้องดูแลตัวเองด้วย
ส่วนตอนนี้นะครับทางด้านในคริสตจักรนะครับ
ทยอยเดินทางเข้ามาทางด้านในแล้วนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตรงลานจัดพิธี
ก็ได้นำโรงบรรจุร่างคุณแตงโมมาตั้งไว้
ท่ามกลางดอกไม้ที่จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามครับ
คุณผู้ชมครับที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ
บรรจุไว้ในกระถางขนาดเล็กนี่นะครับมีรูปคุณแตงโมนะครับ
งามมากเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้
สิ่งนี้นะครับคือของชำรวยที่ทางพี่เอสุภาชัย
แล้วก็พี่อ้ำพัชราภาตั้งใจเตรียมมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้
จำนวนสองร้อยชุดนะครับต้นแคนตัสตัวนี้นะครับ
มีความหมายด้วยนะครับพี่เอบอกว่า
เสมือนความเข้มแข็งของชีวิตของคุณแตงโม
เปรียบเสมือนความรักที่แข็งแกร่งที่ทุกคนมีให้คุณตังโมมาโดยตลอดครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนเดินทางมาพร้อมที่จะร่วมส่งคุณแตงโมกลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าพิธีจะเริ่มในเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาตรง
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศทุกอย่างภายใน ในรายการของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
กิตภัทรผิวรมนข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากคริสตจักรเมธาดิสรังสิตคลองสี่ครับ

ถ้ามีบรรยากาศสดหรือว่ามีบรรยากาศที่น่าสนใจ